ดูตรงนี้หน่อยนะฮะพาไปดูงานแต่งงานหน่อย
ถ้าอย่างที่อินเดียนี่ผู้หญิงต้องไปขอผู้ชาย ใช่ค่ะเป็นธรรมเนียม
บ้านเราตามประเพณีก็คือฝ่ายชายไปขอฝ่ายหญิง ใช่ค่ะ
แต่ไปดูที่ขอนแก่นนะฮะนี่วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าสาวนี่ยกขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าเบา อ่านะฮะ นี่
เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเหตุผลนี่คืออะไรไปดูงานพิธีกันก่อนครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ เมื่อสักครู่นี้ประตูเงินประตูทอง
ฝั่งเจ้าเบ่าทั้งนั้นที่มากั้นประตูเงินประตูทอง ค่ะ
เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเขายกขบวนขันหมากมา เออแปลกตาดีนะ
นี่นะฮะผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กนะครับชื่อ อาแบร่น้อย
ชื่อเฟซบุ๊กเอาภาพนี้มาลงเอาไว้นะครับคลิปนี้มาลงเอาไว้
บอกขบวนขันหมากที่ขอนแก่นเจ้าสาวมาสู่ขอเจ้าเบ่า อืม
แล้วก็ใจความประมาณว่าสินสอดลูกชายแม่ได้เท่าไหร่เจ้าสาวยุคหกห้า
แห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าเบาอยากได้ลูกชายเขาก็ต้องลงทุนอะไรประมาณอย่างนี้
นี่นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานะฮะ
ว่าเออทำไมเจ้าสาวต้องไปขอเจ้าเบ่า เออหลายคนงงนะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้มันผิดธรรมเนียม
โอ้โห มันเหลือเกิน คือ คือก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกมันก็แล้วแต่ใช่ไหมอ่าเราก็ไม่ได้
ประเพณีเราอะแน่นอนส่วนมากก็คือเจ้าบ่าวไปขอเจ้าสาวอยู่แล้ว อ่า ไม่คุ้นตาไม่คุ้นตา
มันอาจจะแตกต่างไปจากที่เคยเจอใช่ไหมฮะโอ้นี่นี่เพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวดีดอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะฮะบ้านอยู่ที่ตะบนโนนศิลานะครับอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ได้คุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวคือคุณชรันทรเคแสงอายุยี่สิบสามปี
เจ้าสาวคุณสุวนันบุภามาตนังอายุยี่สิบหกปีนี่ฮะนี่เจ้าเบาแล้วก็อีกคนนึงเจ้าสาว
คือฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยคุณสุวนันบอกว่าอย่างนี้ตัวเธอกับตัวเจ้าบ่าวคือคุณชะรันทรเนี่ย
คบหาอยู่กินกันมาสามปีจะเข้าปีที่สี่แล้ว เธอเนี่ยมาอยู่บ้านฝ่ายชาย ค่ะ
ก็คืออยู่ก่อนแต่งอะพูดตรงนะแต่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้หมด ค่ะ
ทีนี้ก็ตัดสินใจว่าเออเราแต่งงานกันดีกว่าแต่ทีนี้คนเท่าคนแก่เขาก็บอกว่า
แก้เคล็ดหน่อยก็แล้วกันนะแก้เคล็ดหน่อยหลังจากที่ฝ่ายหญิงเนี่ย
ได้มาอยู่กับฝ่ายชายเจ้าบ่าวที่บ้านอยู่แล้วเพื่อเป็นการแก้เคล็ด
เพราะว่าเข้ามาอยู่ก่อนแต่งก็เลยทำให้เป็นลักษณะเหมือนกับเจ้าสาวมาสู่ขอเจ้าเบ่า
อะไรประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ
หนูมองว่าโลกมันมันเปิดแล้วค่ะคือ สังคมทุกวันนี้มันมันโลกโซเชียลโลกอะไรมันมันทั่วถึงกันหมดแล้วทีเนี้ย
หนูมันคิดว่ามันไม่เกี่ยวที่แบบว่าจะเป็นฝ่ายชายไปขอหรือว่าฝ่ายหญิงไปขอ
ก็คือแบบมันมันอยู่ที่คนสองคน ตกลงกันเอง ใช่ใช่ค่ะ
ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งโอเคเราก็โอเค
นี่นะฮะเป็นการลักษณะเอาเคล็ดเอาเคล็ด แก้เคล็ดเฉย
ส่วนงานแต่งเงินสินสอดอะไรทั้งหมดเนี่ยฝ่ายเจ้าบ่าวเขาก็จัดหมดนั่นแหละ
อันนี้ที่ขอนแก่น ส่วนงานนี้ค่ะไปสิงห์บุรีกันหน่อย
อันนี้เป็นเจ้าบ่าวไปขอเจ้าสาวแหละแต่เขาแสดงความรักด้วยคำพูดที่บอกว่า
ยุคนี้อะไรที่มันแพงมันจะแพงแค่ไหนแพงสุดฟ้าสุดอะไรยังไง
ผมก็จะหามาให้เจ้าสาวของผมให้ได้ เงินน่ะมีอยู่แล้วเห็นไหมเห็นเงินเป็นปึกเป็นฟ่อนเลยใช่ไหมคะ
นี่เห็นไหมเงิน เงินน่ะมีอยู่แล้วแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่ง
เขาบอกว่ายากแค่ไหนก็ต้องหามาให้ได้ มาหรือยังไฮไลท์ ครับ
อะไรอะ ไม่กล้าเฉลยก่อนมาหรือยังนี่
หัวหมูไงคะ ก็หมูยุคนี้มันแพงซะเหลือเกินไง หัวหมูเหรอ

หมูมาสู่ขอเจ้าสาวแพงแค่ไหนพี่ก็จะหาให้น้องจ้ะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศงานแต่งงานของนายนิพนธ์สายทองคำ
แต่งนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจัดขึ้นภายใต้มาตรการโควิดสิบเก้า
ตรวจ เอ ที เค ทุกคนที่เข้าร่วมงานและทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย

พิธีก็เป็นไปตามขนบธรรมเนียมที่เราเคยเห็นกันนะคะ

ไม่ได้มาหัวเดียวด้วยนะมาสองหัว
นี่อะไรเนี่ยเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวกั้นประตูค่ะ ลองไปดูไปดูตอนแห่ขันหมากกัน
นี่กว่าจะผ่านได้นะ
ก็แต่ตอนจะทำลงทุ่งเราพักดูชื่นสางเต้าสะอาดดัง จะยางอยากเลี้ยว
เจ้าบ่าวเขาบอกว่าที่เอาหัวหมูมาเพราะว่าต้องการจะสื่อให้เห็นเป็นสัญลักษณ์ว่า
ไม่ว่ายุคไหนยุคอะไรอะไรจะแพง
เขาก็จะพยายามหามาให้คู่รักของเขาให้ได้
เพื่อที่จะเป็นคำสัญญาว่าจะดูแลลูกของพ่อแม่ให้ดี

หัวหมูสดเนี่ยผมเช็คราคาตลาดในกิโลกรัมละ

นี่นะฮะเพื่อให้เห็นว่ารักจริง